คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะสำหรับคดีเด็กชายวัยแปดเดือน
ที่หายไปจากบ้านที่จังหวัดนครปฐมตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์
เราตามกันมาตลอดอยู่แล้วเรื่องนี้ วันนี้ผลจับเท็จออกแล้ว
บิ๊กโจ๊กแถลงเองหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่า
ไม่ผิดคาดแต่ขอบอกว่าน่าตกใจเดี๋ยวรอฟังนะคะ
แต่ว่าไล่เรียงก่อนเพราะวันนี้เนี่ยปฏิบัติการการค้นหาก็ยังคงมีอยู่
แล้วล่าสุดตำรวจไปกู้หลักฐานแชทข้อความระหว่างพ่อและแม่เด็กมาได้
เขาบอกว่าอันนี้คือหลักฐานสำคัญนี่แหละที่ทำให้พ่อเด็กอะ
โดนแจ้งความ นี่ค่ะ ทางฝั่งขวาคือแม่ ทางฝั่งทางฝั่งซ้ายคือแม่
ทางฝั่งขวาคือพ่อนะคะแม่บอกรำคาญจุดจุดอะไรนักหนา
พ่อบอกเออแม่บอกเอาตรงไหมความจริงแล้วคนที่จุดจุดมึงคือจุดจุด
ไม่ใช่กูเดี๋ยวได้บล็อกอีกรอบคอยดู พ่อเด็กบอกก็เอาดิใครห้าม
แม่เด็กก็บอกคุยดีเป็นไหม พ่อเด็กก็เลยบอกว่าเรื่องของกู
แม่เด็กบอกถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องมาคุย เขาบอกว่าแชทนี้เนี่ย
เป็นหลักฐานที่ตำรวจกู้คืนมาได้และเป็นหลักฐานที่นำไปสู่การแจ้งความข้อหา
จัดหาค้าประเวณีของพ่อเด็ก แล้วก็นำไปสู่การแจ้งความ
ลุงจอจานข้อหากระทำชำเราและพรากผู้เยาว์ นี่คือหลักฐานสำคัญนะคะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องการค้นหาตอนนี้ทุกคนก็ยังคงพุ่งเป้าว่า
เด็กอยู่ไหนเด็กปลอดภัยไหมจะหาเด็กเจอเมื่อไหร่
นี่วันที่สิบเก้าแล้วนะ สิบเก้าวันแล้วนะ วันนี้สิบเก้าแล้วค่ะ
พี่อุ๋ยตรงนี้ไม่ใช่พื้นย่านะนี่คลองนะ เห็นไหมคะ
แล้วมีจอกมีแหน่อยู่ มีจอกมีแหน่เต็มไปหมดเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ระดมกำลังไปค้นหากันที่บ่อน้ำ
หลังโรงเรียนวัดศิลามูลแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านครับห่างจากบ้านพักของเด็กเนี่ย
แค่สองสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง ปกติคนทั่วไปเดินผ่านใช้เวลาไม่ถึงห้านาที
บ่อน้ำกับป่ารกตรงนี้เป็นจุดเดียวของหมู่บ้านที่ยังไม่เคยมีการระดมการค้นหามาก่อน
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดต้องสงสัยยังไม่เคยมาหาเลยค่ะ ครับ
เป็นอีกหนึ่งจุดต้องสงสัยเพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านเด็กไม่ไกลเนี่ยเดินมาแป๊บเดียวก็ถึง
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้ ส่วนใหญ่พื้นที่จะเป็นป่ารกนะคะ
ถึงจะอยู่ในหมู่บ้านแต่ก็มีต้นไม้สูงใหญ่มีพุ่มไม้ขึ้นเต็มไปหมดก็บดบังสายตาชาวบ้าน
ถ้าเดินเท้าเข้ามาก็อาจจะมองไม่เห็นได้อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าบ่อน้ำนี้เนี่ย
จอกแหน่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ กว้าง ห้า เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ลึก หก เมตร
ถามว่าถ้าจะเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้ทำได้ไหมก็ได้นะ
เพราะว่ามันรับสายตาคน บรรยากาศการค้นหาก็เป็นไปอย่างเข้มข้นเลยนะคะ
มีการเอาโดรนขึ้นบินตรวจจับความร้อนหาวัตถุต้องสงสัยหาความร้อนในบ่อด้วย
ห่างจากบ่อปลาไปประมาณสองร้อยเมตรก็จะมีลำคลองเล็กอีก ไม่เจอพี่อุ๋ย
ไม่เจออะไรเลยค่ะ เราได้คุยกับเจ้าของบ่อน้ำด้วยนะคะ
เจ้าของบ่อน้ำเขาบอกว่าอุ้ยบ่อน้ำเนี่ยเขาขุดมาเกือบเกือบยี่สิบปีได้แล้วล่ะ
ครับคือเขาจะเอาดินมาถมเพื่อสร้างบ้านก็เลยขุดบ่อนี้ขึ้นมา
ลึกประมาณสักหกเมตรแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานแล้ว
ต้นไม้มันก็เลยขึ้นรกเต็มไปหมด แต่เขาบอกไม่เคยเห็นพ่อและแม่เด็กเดินทางมาที่บ่อแห่งนี้เลยนะ
แต่ถ้าย่องเข้ามานี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันก็อยู่ห่างจากบ้านเด็กไม่ไกลอะ
เดินห้านาทีก็ถึงแล้ว แต่เจ้าของบ่อบอกแบบนี้ว่า
ถ้าคิดว่ามีคนเอาเด็กไปจริงคงไม่เอามาทิ้งไว้ตรงนี้หรอกมั้ง
เพราะนี่มันสิบเก้าวันแล้วอะถ้าเอามาทิ้งจริงมันก็ต้องลอยแล้วไหมอะ
แต่นี่ไม่มีสิ่งอะไรผิดปกติเลย
กลับไปถามแม่เด็กดีกว่า ว่าลูกอยู่ไหน
ให้แม่เด็กพูดความจริงน่าจะเจอตัวเด็กได้ไวกว่า
ขุดเอาดินขึ้นไปถมที่ ไม่ไกลหรอกไม่กี่สัก มันอยู่ไกลจากบ้าน
เพราะว่าถ้าทิ้งป่านนี้
มันจะไปเหลือซากอะไรนะหา ไม่เจอแล้ว ใช่ ถ้าเกิดทิ้งน้ำก็น่าจะลอยแล้ว

ลุงเจ้าของบ่อแกบอกคือถ้าทิ้งไว้จริงป่านี้จะเหลืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เก้าวันแล้วอะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับพลตมตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวน
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนี่ฮะ
ซึ่งท่านเป็นชุดเฉพาะกิจคลี่คลายคดีเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายไปนะครับ
พร้อมกับภูมิกับการสพบังหลวงที่นครปฐมเจ้าของพื้นที่
พันตำรวจเอกสุธีวรรณสูตร นี่ตำรวจจ้างรถแบ็คโฮนะฮะ
เป็นรถแบ็คโฮของเอกชนค่ะเอามาเกลี่ยหน้าดิน
ตรงนี้คือที่ดินแห่งหนึ่งในหมู่บ้านอยู่ห่างจากบ้านของน้องเนี่ย
เมตรเพื่อจะเอาให้หายสงสัยเลย
ไอ้ที่ต้องมาเกลี่ยนี่คือมันมีเบาะแสหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะ?
มันมีเบาะแสอยู่มาพิสูจน์ให้หายสงสัยไปเลยว่าจะมีหรือไม่มี
ลักษณะตรงนี้เป็นพื้นที่ติดแม่น้ำท่าจีนนะครับมีพงหญ้าขึ้นรกหนาแน่น
คือมันก็อุปสรรคเยอะนั่นแหละในการค้นหาไม่ได้หาง่ายนะฮะ
จากบ้านของในพอพ่อเด็กเนี่ยมาที่นี่
จะต้องผ่านบ้านของประชาชนสามหลังและพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ช่วงกลางคืนเปลี่ยวมาก เพราะไม่มีไฟส่องสว่าง
เจ้าหน้าที่ให้รถแบ็คโฮลมาเกลี่ยเอาพงหญ้าออกทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวจะไล่สแกนพื้นที่ตรวจสอบดูว่ามีสิ่งผิดปกติไหม
นี่นะฮะ ภูทรภาคแปดนะฮะมากับสพบังหลวง
นครปฐมนี่อยู่สังกัดภาคแปดนะครับ
มีอยู่ช่วงนึงนี่หาหาอยู่นี่เจ้าหน้าที่ตะลึงเลยนะฮะ
ไปเจอตุ๊กตาเด็กอยู่ที่พื้น แถวที่รถแบ็คโฮมาขุด
ใจหายใจคว่ำเลยอะใช่มองไกลมันไม่เหมือนตุ๊กตาไง
ก็พอเข้าไปดูกันก็อ้าวเป็นตุ๊กตาของลักษณะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง
ใส่ชุดกระโปรง ดูเก่าแล้วเสื้อผ้าตุ๊กตาหลุดลุ้ยมาแล้ว นี่

เจอตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตกใจหมด เจอ
เจอตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตกใจหมด

โอ้โหหน้าตาก็คือน่ากลัวนะคะตุ๊กตาตัวนี้

มีผู้หญิง นี่ไม่ได้ใช้ซูมเลย
ซูมมือค่ะอัตโนมือ ยกขึ้นมาจ่อเลย
เป็นตุ๊กตานะครับท่านผู้ชมครับ
ภูมิกับการสพบังหลวงบอกว่า
ต้องการมาพิสูจน์ทราบพื้นที่ตรงนี้ให้ชัดเจน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เคยลงมาพื้นที่นี้มาสำรวจไปแล้ว

เพราะว่าย่ามันรกมากมันสูงมากเดินเข้าไปไม่ได้
เลยต้องให้แบ็คโฮลเนี่ยมาเกลี่ยหน้าดินให้เรียบก่อน
แต่จากการประเมินแล้วเนี่ยพื้นที่มันโอ้โห
อาจจะไม่กว้างไม่ลึกเท่าไหร่ ค่ะ
พอยิ่งเกลี่ยย่าเกลี่ยดินเกลี่ยต้นไม้
เกลี่ยอะไรไปเนี่ยมันยิ่งกว้างไปเรื่อย
คือถ้าใช้วิธีการแบบนี้คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะเลยล่ะ

วันนี้ไม่จบไม่เสร็จนะฮะนี่โดรนก็มานะครับเห็นไหมฮะ
นักข่าวก็ถามท่านภูมิกับสพบังหลวงนะครับ
บอกเออตรงนี้ที่อยากพิสูจน์ทราบจุดนี้
เพราะมันมีความเป็นไปได้หรือยังไร
ว่าอาจจะมีคนเอาเด็กมาทิ้งไว้แถวนี้

ภูมิกับบอกว่าก็มีความเป็นไปได้
เพราะจุดนี้เป็นป่ารกร้างอยู่ใกล้บ้านเด็กมากที่สุด
เมตรเองอะเนาะเดินห้าสิบเก้าก็ถึงอะค่ะ นี่ ผมว่าสันนิษฐานอาจจะเป็นแค่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าครับ ตรงนี้มันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดใช่ไหมถ้าเกิดจากบ้าน ก็ดูแล้วมันก็น่าจะใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดนะเราก็เลยสงสัยแล้วก็ลองมาประเมิน
ต้อง ทำใน อะไรครับ ก็ประเมิน
ว่า วันนี้ที่ทำก็หมายถึงว่า จะได้เคลียร์เป็นจุดไป
เพราะอีกหน่อยเราอาจจะต้องเคลียร์ไปทีละอย่าง
ทีละจุดทีละจุดเป็นทีละจุดไปก่อนนะครับนะครับ
ชุดสืบสวนก็เดินสำรวจไปในซอยท้ายหมู่บ้านด้วยนะครับ

และเป็นอีกจุดที่รับตาคนเหมือนกันนะครับ
จุดนี้เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเคยเดินมาหาแล้วนะฮะ

นี่จุดป่าย่าท้ายซอยเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของชายที่สติไม่สมประกอบ

ที่เคยมีข่าวตั้งแต่แรกว่าเขาใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มเด็กขึ้นจักรยานไป
อืมเอาใส่ตะกร้าหน้าจักรยานแล้วก็ไปแถวบ่อน้ำแล้วไปวางทิ้งไว้เนี่ยฮะ

หรือว่าเขาชอบมาอยู่แถวนี้นี่

แต่สมมติฐานของเจ้าหน้าที่ในขณะนี้ก็ยังมีความหวังว่าน้องจะยังมีชีวิตอยู่นะ
ใช่ค่ะ ที่หลายคนทวงถามและรอคอยคือผลจากเครื่องจับเท็จออกหรือยัง
เพราะเราได้ฟังแต่ผลอย่างไม่เป็นทางการใช่ไหมคะว่า
จากการนำพ่อและแม่เด็กเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยมีหนึ่งคนที่เส้นกราฟเนี่ยมันพุ่งผิดปกติ
และประกอบกับที่แม่เด็กก็ออกมาบอกว่าไม่มีชายเสื้อเหลืองมาอุ้มลูกไปทั้งนั้น
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กออกมาพูดแล้วค่ะผลเครื่องจับเท็จออกแล้ว
แม่โกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่นี้คือไม่มีความจริงอยู่เลยนะ
ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกโกหกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะแต่ละครั้งให้การไม่ตรงกันเลย
พูดแต่ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเดียวที่จะรู้ดีที่สุดว่าเด็กอยู่หรือตายเด็กอยู่ไหนก็คือแม่เด็ก
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าแม่เด็กหายตัวออกไปจากบ้านพักในตอนกลางคืน
ตำรวจบอกเรื่องจริงด้วยนะคะพี่อุ๋ยหายตัวออกไปจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าไปไหนยังไง
แต่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กแน่นอน
จากการสืบสวนกว่า สอง อาทิตย์ สิบเก้า วันที่ผ่านมา ยืนยันเลยว่าไม่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
น้ำหนักการสืบสวนตอนนี้คือแม่เด็กคนเดียวเท่านั้น
และจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับแม่เด็กแน่นอนค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราเราเราต้องเอ่อ
ต้องพบเด็กก่อนนะครับเด็กเนี่ยอยู่หรือไป
นะวันนี้เราคืออย่างนี้

เจ็ดแปดวันนะผมถึงจะรู้ทั้งหมด
เพียงพอที่จะดำเนินคดีคนเป็นแม่ไหม
วันนี้ไม่มีบุคคลอื่นเลย นะที่มาเกี่ยวข้อง นะครับเพราะฉะนั้น
วันนี้น้ำหนักทั้งหมดก็มาอยู่ แต่ยังไงข้อหามีแน่นอนนะครับวันนี้
มีมีแน่นอนนะครับ เราไม่ปล่อยคนอย่างนี้ไว้นะครับนะแต่ว่าประเด็นหลักคือเด็กเนี่ยต้องหาให้เจอนะครับข้อหา
เนี่ยค่ะ อืมมันก็แกะรอยชี้ชัดมาได้เพิ่มเติมนะ
ก็เหมือนที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์มาตลอดเลยนะ ครับ
ที่บอกว่าแม่เด็กต้องพูดความจริงแม่เด็กรู้ดีที่สุด
แต่ตอนนี้เธอยังยังพูดเหมือนเดิม คือไม่รู้
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตได้คุยกับ แม่ของเด็กที่หายตัวไป
ซึ่งสามีของเธอตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วถูกฝากขังดำเนินคดี
เรื่องจัดหาใช่ไหมจัด ค้า ประเวณีอะอ่านี่นะครับ ใช่ จัดหาให้มีการค้าประเวณี
แต่เห็นบอกเมื่อวาน ลุงแจ้ได้ประกันลุงจอได้ประกันตัวใช่ไหม

อยู่คนเดียวนะฮะในวันที่สามีไม่อยู่ลูกก็หายไปเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณบอมอภิวัตไปคุยด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นห่วงลูกมาก ไม่ได้เครียดนะแต่ท้อ

วันเจอแต่คำถามแบบซ้ำเดิม ซึ่งคำตอบของเธอก็ยังเหมือนเดิม
ยกเว้นเรื่องคนเสื้อเหลืองที่เธอบอกว่ามาอุ้มลูกไป
ตอนนั้นเธอบอกเธอนึกขึ้นได้เองตอนให้ปากคำกับตำรวจ

อันนี้เรื่องเดียวที่ไม่จริง เรื่องอื่นเธอยืนยันว่าเธอพูดจริงหมด
ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าน้องลูกชายของเธอเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แต่ถ้าเสียชีวิตไปแล้ว มันก็ต้องมีคนเจอศพเจอร่างบ้างสิ
ก็นี่มันสิบเก้าวันแล้วเธอบอก ถ้ามีคนอุ้มลูกเธอไปจริง ก็ขอให้ดูแลลูกเธอดีๆ
แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้อุ้มลูกเธอมาคืน
ส่วนตอนนี้เมื่อสามีไม่อยู่
เธอก็ออกจากบ้านหลังนั้นแล้ว ค่ะ
บ้านที่อยู่ด้วยกันหลังเกิดเหตุอะ ออกจากบ้านสามี

พ่อของเธอที่เป็นเพื่อนกับลุงจอ
เพราะว่าเมื่อสามีเธอไม่อยู่ที่บ้านหลังนั้น
แล้วเธอไปอยู่บ้านหลังนั้นซึ่งคือบ้านสามี

เพราะญาติพี่น้องของสามีฝั่งนั้นไม่รู้จะปฏิบัติกับเธอยังไง
มาอยู่นี่ก่อนดีกว่าก็ คือเหมือนว่า มาเหมือนมาหาแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืมอืม อืมอืมอืมอืม กลัวไหมว่า หรือกังวลใจหรือไม่สะดวกใจไหมที่ไปอยู่ตรงนู้น มันมันก็ยังโอเคค่ะแต่ว่า คือมันไม่มีมันก็ยังอีกแบบ
บนึงค่ะ คือก็ไม่รู้ว่าเขาจะปฏิบัติยังไงกับเรามั่ง เขาจะพูดแบบอะไรกับเรามั่งเงี้ยค่ะ อืม อืม สภาพจิตใจเราณปัจจุบันเลยนะ
มันก็ มันไม่ถึงกับเครียดว่ะ ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เครียดแบบรับไม่ไหวอะค่ะ
ก็คือท้อเป็นหลัก
ท้อค่ะแต่ก็ยังยืนยันคำเดิม
ค่ะยืนยันค่ะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสพบังหลวงมาเชิญตัวแม่ของเด็กไปโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

ให้ไปพบแพทย์เพื่อทดสอบเรื่องของสภาพจิตใจ
เพื่อใช้ประกอบผลการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
ซึ่งยังไม่มีการแจ้งรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ไปได้หลักฐานคลิปเสียงสนทนามา
ระหว่างแม่กับพ่อของเด็กที่หายตัวไป
คาดว่าเป็นช่วงที่ทั้งคู่ถูกตำรวจนำตัวไปเค้นสอบอย่างหนัก
ถึงขั้นทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเครียดจนร้องไห้แล้วก็ตัดเพาะออกมา

คือถ้าไปดูจาก การให้สัมภาษณ์ในแต่ละครั้งของแม่เด็กเนี่ย
นางสาวนอเนี่ย จะเห็นว่าเธอไม่เคยร้องไห้เลยนะ ใช่
ไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็นเลย
ก็เนี่ยคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาอยู่เลยว่าหูลูกหายทั้งคนยังไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้เลยนะ
เธอก็เคยตอบคำถามนี้กับสื่อมวลชน
ค่ะบอกว่าเนี่ยไอ้หน้ากล้องเนี่ยเห็นเห็นเธอไม่ร้องเนี่ย
แต่หลังกล้องเนี่ยเธอเสียใจร้องไห้และเป็นห่วงลูกมากเครียดมาก
แต่ก็ไม่รู้มันจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางคดี
การหายตัวไปของเด็กการตามหาไม่ตามหาอย่างไรหรือ
อะไรยังไงก็ต้องให้ตำรวจเขาไปดำเนินการต่อนะ
เขาได้ไปประกอบสำนวนคดีแล้ว
มีสื่อ บางสำนักเผยแพร่ข้อมูลนะครับ
อันนี้ไม่รายงานนะฮะไม่ไม่รายงานยืนยันว่าจะจริงหรือไม่จริงยังไงนะฮะ
เขาอ้างว่าแม่ของเด็กอาจเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเพศแบบไซโคพาร์ท
หรือมีบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม
จะมีลักษณะขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
ขาดความสำนึกผิดไม่มีความยับยั้งชั่งใจ
ดูคล้ายคนมีนิสัยแข็งกระด้างไร้ความเมตตาปรานี
เป็นโรคที่คนที่เป็นเนี่ยจะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการเกิดความกดดัน
หรือการต่อสู้ชีวิตหรือถูกกระทำมาตั้งแต่เด็ก
จนถึงปัจจุบัน ต้องรักษา
ใครเป็นต้องรักษา แล้วสมมุติถ้าเกิดแม่ของเด็กที่หายตัวไปเป็นเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกยิ่งต้องพาไปรักษา
ไม่อย่างนั้นจะเกิดการต่อต้านแล้วไม่เป็นผลดีกับ
รูปคดีแล้วก็การหาตัวเด็กที่หายตัวไป เพราะเธอจะต่อต้านตลอดอืม
แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ
ก็มีการประเมินสุขภาพจิตไปตรวจอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ
ทีนี้วันนี้ได้คุยกับตาของเด็กหรือก็คือพ่อแท้ของแม่เด็กเนี่ยนะคะ
วันนี้ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
เรียกร้องให้สื่อบางสำนักแสดงความรับผิดชอบ
หลังมีการตั้งคำถามที่ไม่เหมาะสม
คือคุณพ่อพูดว่าหมามันยังรักลูกเลย

พ่อบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าข้อสรุปในคดีจะออกมาแบบไหน

หายตัวไปไหมพ่อจะยอมรับ
แล้วก็ให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมาย
ทุกวันนี้ก็คุยกับลูกทุกวัน

ก็ให้ยอมรับซะโทษหนักจะได้เป็นเบา
แต่ลูกสาวก็ยังยืนยันกับพ่อเหมือนเดิม

ทุกผู้ชมครับวันนี้ทั้งฝั่ง

ในพออืมอ่าก็

เรื่องผลดีเอนเออะไรก็ค่อยว่ากันไปตามกระบวนการกันแล้วกัน

วันนี้คุณบอมอภิวัตก็ไปคุยด้วยนะครับ

จนตำรวจเนี่ยต้องไปขุดคุยเรื่องราวต่าง

ต้องตกเป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งความดำเนินคดี

ต้องไปขุดเจอในสิ่งที่ลูกชายพ่อทำเอาไว้
ก็ถ้าเด็กหายไปตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่หลานหายไป
แล้วลูกสะพ้ายเนี่ยพูดความจริงตั้งแต่แรก

ทีนี้เขาก็ขุดไปเจอเรื่องนู้นเจอเรื่องนี้

ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาถามหลายท่าน

ใช้ชื่อย่อวันนี้เบลอหน้าเลยวันนี้
คือจุดเริ่มต้นของเรื่องของน้องวัยแปดเดือนเนี่ยท่านผู้ชมครับ

ทีนี้พอมันเริ่มลึกลับซ้ำซ้อน

เริ่มเพิ่มเติมขึ้นมา ค่ะ

แต่พอมีการสืบเรื่องนู้นเรื่องนี้จนพบว่า

แล้วมันจะเป็นผลไม่ดีกับเด็กในอนาคต

เหมือนที่มูลนิธิกระจกเงาได้บอกเอาไว้
ถ้าวันนี้น้องยังมีชีวิตอยู่

มันเหมือนถูกตีแผ่ประจานอยู่แบบนี้ตลอดเวลา

ฉะนั้นเราจึงตัดสินใจ

คือต้องการตามหาให้เจอก่อนว่าน้องอยู่ไหน

เอ้าฟังเสียงพ่อของฝ่ายชายเขาหน่อย
สามีของนอนหนูเนี่ยนะที่เขาบอกลูกสะพ้ายเขานี่แหละ
ถ้าพูดความจริงตั้งแต่แรกว่าเด็กชายวัยแปดเดือนหายไปไหนเนี่ย
ป่านี้ไม่ถูกขุดคุยจนลูกเขาโดนจับหรอก
ไม่สมควรที่จะโดนหรอกครับ ก็เมียมันไม่ยอมรับอะ มันก็ต้องโดนอย่างนี้
อันนี้ที่ผมถามพ่อเมื่อวานพ่อบอกพ่อไม่เชื่อนะว่าลูกเป็นคน
จัดหาให้ไป มีอะไรกับคนอื่นอะไรอย่างนี้
เป็นคนบอกให้ไปทำแบบนั้นจริงพ่อเห็นหรือยังอันนั้น
ยังครับยังไม่เห็นครับ ผมก็ไม่ไม่นึกไม่รู้ไม่นึกว่ามันจะทำแบบนี้ครับ อะก็

ส่วนทางฝั่งของพ่อของนายพรนี่เขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าก็ต้องปล่อยให้ลูกถูกดำเนินคดีไปนะ

ว่าพาภรรยาวัยสิบเจ็ดปี

ทีนี้ฝั่งลุงจอจานที่ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งกระทำชำราวแล้วก็พรากผู้เยาว์นะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทของตาของเด็กอะนะ

เขาได้ประกันตัวค่ะได้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาท

ก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่ตอนที่วันที่แจ้งข้อกล่าวหา
เขาก็แบบไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้อะไรแล้วฉุนเฉียวด้วย

ขอกราบขอบคุณและขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจให้ความเข้าใจ
ความดีนี้เราก็จะทำต่อไปไม่ท้อถอยขอบคุณจากใจจริง

ไปพูดคุยกันหน่อยเห็นเคลื่อนไหวแล้วคิดว่าอาจจะพร้อมที่จะพูดคุยกันแล้ว

เขาท้อเขาเหนื่อยแล้วเขาก็ลำบากใจด้วย
แต่ยืนยันเลยว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีอะไรตั้งแต่แรก
จากนี้ต่อไปอยากให้ทุกคนช่วยกันหาเบาะแสของน้อง

ตรงนี้มันทำให้เราใจฟูขึ้น
หรือทำให้เรา ทำให้เราดีใจฟูขึ้นครับผมใจสู้
สู้ตลอด อะ
ทีนี้ก็ถามเหมือนกันว่าตอนช่วงที่โดนจับไปคุมขังกับพ่อเด็ก

ลักษณะก็ดูกังวลกังวลเอาแต่นั่งก้มหน้า
ก็เห็นว่าเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้ว
ไร้วี่แววของเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้